ถ้ายังจำได้ท่านผู้ชมต้องจำได้แหละ

เด็กหญิงไว้ไม่กี่ขวบสี่ห้าขวบ

เพื่อจะเอาไปทานกับข้าวที่บ้าน
ใช่บอกที่บ้านอยู่กันห้าชีวิต
ใช่แล้วก็เป็นครอบครัวที่ยากจนนะคะ

ให้น้ำซุปตลอดเลยเป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย

โอ้โหอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ยังมีพี่น้องอีกนะ

ช่วยกันบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวนี้

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะ
ทำร้ายร่างกายภรรยา

จะไปอนาจารย์เพื่อนบ้านด้วย

คนนี้เนี่ยคือพ่อของน้องน้ำซุปนะ ส่วนคุณแม่นี่ฮะ คุณแม่
น้องน้ำซุป หน้าตานี่บวมปูดนะครับ ถูกทำร้ายนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ทางกำนันตะบลนาป่านะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หมู่หนึ่งตะมนตอนหัวล่อ นี่ก็มาดูกันนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมฮะ
คือ หญิงสาวคนนี้คุณแม่ของน้องน้ำซุปเนี่ยบอกว่าถูกสามี
เอาตะหลิวเอาไม้ตีแล้วก็ชกต่อยด้วยเพราะ อารมณ์เสียหาว่า
เธอเนี่ยมีชู้ แล้วนี่ฮะที่สำคัญที่สุดเลยเธอบอกว่าสามี
บอกว่าอยู่ด้วยไม่ได้แล้วจะเอาเงินบริจาคทั้งหมดที่ได้
มาจากลูกเนี่ยกรณีข่าวน้องน้ำซุปเนี่ยหกแสนกว่าบาทสามี

หึงหวง ใช้อะไรตีอะ เอาเอาที่ทำแผนทำแผน เอาอะไรตีนะ พี่เอาไปด้วย ตามไปรับก็ได้ เอากำปั้นเอาไม้มือตีแล้วก็
ตะหลิวตี หึงหวง มันมีเรื่องอื่นอีกไหม ไม่มีจ้ะ ไม่มี คือว่าเขาหา
ว่าอีกเรื่องหนึ่งคือว่าหนูจะหอบตังค์ลูกไปกินเสริมสุขอะไร
หนูบอกว่ายังไม่เคยอันนี้เลยเพราะเขาไปฟังคนอื่นเยอะ
อ๋อเงินที่เขาบริจาคมานะ อ๋อ แต่คือว่าเรายังไม่ได้เบิกใช้อะไรเลย เขาไม่

ส่วนตัวคนก่อเหตุนี่ไม้ฮะที่ใช้ตีภรรยานะฮะ คนก่อเหตุเนี่ยท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ยังเมาอยู่เลยนะฮะตอนที่ตำรวจมาควบคุมตัวเนี่ย ต้องนำขึ้นรถเพื่อ
มีเงินก็ดีอยู่แล้วช่วยดูแลลูกอะไรเงี้ย ฮะ ไม่ทำอะไรเลย ผมพูดตรง สงสารลูกหน่อยดิเขา มีอุตส่าห์มีคนช่วยแล้วอะ
เราเมาอะไรวะเนี่ย เมายาละ เมายาไม่ใช่
เขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าโอ้โหภรรยานี่
เจ็บบอบช้ำน่วมทั้งตัวนะฮะแล้วที่สำคัญคือมีผู้หญิงคนนึง
อยู่ใกล้ใกล้บ้านกันเนี่ยบอกว่าถูกนายคนนี้เนี่ยนะ พ่อของน้อง
น้ำซุปเนี่ย เมาแล้วเข้ามาในบ้านมากอดมาปลุกมาปล้ำแต่เธอ
เนี่ยสู้นะผลักกระเด็นแล้วก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจาก
ร้านค้าแถวนั้น นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้กลับไปที่บ้านตัวเอง ไปทำร้ายภรรยาฮะ ค่ะ มันกอดหนูหงายท้องแมะเลยเนาะ อืมเนี่ยข่มขืนที่บ้านอะแล้วจะตะกร้าตะเกียบพังหมดเลยอะตะกร้าของเล่นอะเนี่ยของหนูลูกสาวหนูอะเนี่ยหนูจับหงายท้องแมะเลยอะหนูก็เรียกมันไป เขาจะไปข่มขืนเราเหรอ
ไม่ออกไปหรอก ให้ไปบ้านมันก็ไม่ไป อืม อย่างเงี้ยหนูก็กลัวหนู

ท่านผู้ชมคงจะเป็นห่วงว่าแล้วอย่างนี้จะเอายังไงกันต่อดี

หวังจะให้ครอบครัวนี้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ทางกำนันตะบลนาป่านะครับ
กำนันกัมพลสุขสว่างบอกว่า
จากนี้ไปเนี่ยคือเงินจากผู้บริจาคเนี่ย
เข้ามาที่บัญชีของแม่หกแสนกว่าบาท

พ่อเด็กเนี่ยเอาเงินไปกินเหล้าเมาเละเทะก่อเรื่องก่อราวก็เลยคุยกันแล้ว
นะเดี๋ยวจะให้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรีเนี่ย
มาช่วยเรื่องการจัดสรรเงินแบ่งให้เป็นสัตว์เป็นส่วน
นะหนึ่งคือเดี๋ยวจะไปเช่าที่วัดนาเขื่อน

ที่เหลือเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกของครอบครัวนี้สามคน

แล้วจะแบ่งอีกส่วนหนึ่งให้ตัวของแม่เด็กเนี่ย

บอกว่าเอาล่ะในส่วนของตัวของพ่อเด็กเนี่ย

ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับกระทำอนาจารย์

แต่เรื่องสร้างโบ้งสร้างบ้านแบ่งงงแบ่งเงิน

เพราะว่าทางฝั่งญาติของแม่น้องแม่น้องน้ำซุปเนี่ย
เขาอยู่ที่ศรีสะเกดเขาทราบข่าวว่าถูกทำร้าย

เพราะฉะนั้นเงินบริจาคหกแสนกว่าบาท

จะได้จัดสรรปันส่วนแล้วก็ดูแล

ก็หวังจะให้เด็กมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น